วันนี้มันเป็นวันที่เราจะรวยกันแล้วนะคะ

ใช่นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยแหละค่ะนะคะ
ก็เลยหยิบมาในแง่มุมของคนบันเทิงบ้างนะคะ
ก็เริ่มต้นจากพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยกันก่อนเลยนะคะ
หลังจากที่งวดที่ผ่านมาอาจจะไม่ถูก
ก็โดนเมาส์มอยกันไปนะคะว่าโอ๊ยไม่แม่น
กลับไปร้องเพลงเถอะ พี่แจ๊คแล้วเขาไปเปิดสำนัก
ใบ้หงใบ้เลขอะไรอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยเคยใบ้ถูกนะคะ

ล่าสุดค่ะก็งัดไม้เด็ดมาเลยนะคะ
งวดนี้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ
โชว์หราลอตเตอรี่ที่เจ้าตัวซื้อมานะคะบอกว่าเบา สี่พัน บาทค่ะ
แถมให้อีกนิดนะคะกับภาพถ่ายคู่ป้ายบอกระยะทาง
ใครดวงดีดวงเด่นมีโชคอาจจะรับทรัพย์ไปนะคะ
แต่ต้องบอกว่าไม่ขอชี้ชัดตัวเลขนะคะให้แฟนคลับดูเอาจากที่โพสต์
แต่พี่มนต์สิทธิ์ก็ขอฝากนิดนึงนะคะนี่ค่ะ
เลข สี่เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม ว่ากันไปนะคะก็คืออย่างงมงาย
เรื่องตัวเลขกันมากนะคะเอาแต่พองามแล้วกันเนาะ

แหมวันหยุดฉันไม่ได้หยุดสติไว้นะคะยังช่วยได้

พญาเต่างอยสาวเต่างอย
หมอมี่นะคะแต่ขอยกมือไหว้ก่อนนะคะเพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากจริง

เดินทางไปเหมือนกันนะคะบอกว่าขอไปเยี่ยมชมพญาเต่างอยด้วยแล้วก็ยังแวะเสี่ยงโชคอีกเหมือนกัน
แต่ว่าไม่รู้ได้กริ้งกร้างไปหาพี่มนต์สิทธิ์ก่อนจะไปเสี่ยงโชคหรือเปล่านะคะ
โดยได้ถามซื้อเลขเด็ดนะคะสองศูนย์แล้วก็หกหนึ่งกับแม่ค้าก่อนกวาดไปเรียบยี่สิบกว่าใบ
สร้างความมือหายกับบรรดานักท่องเที่ยวนะคะบางคนก็ซื้อตามไปเลยค่ะ
ซึ่งน้องพิงกี้ก็ได้ทักทายและถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นกันเองนะคะและขอตัวเดินทางต่อไปโดยไม่ได้เข้าสักการะพญาเต่างอยแต่อย่างใดนะคะ
จากเจ้าตัวนับถือศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะก็เป็นความเชื่อค่ะ
ดิฉันก็ย้ำกันอีกทีนะคะว่าไม่เชื่ออย่ารบหลู่แล้วก็อย่าไปงมงายกันมากนะคะก็เรื่องอย่างนี้มันแล้วแต่โอกาสแล้วนะคะ
เอาแต่พอดีพอดีแล้วกันเล่นเอาสนุกสนุกก็ว่ากันไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยติดตามทางช่องไทยรัฐนะเดี๋ยววันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ รู้สึกคุณ